คุณผู้ชมคะกลับมาดูเรื่องเกี่ยวกับ

หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับกลุ่ม
แกนนำก็คือทนายอานนท์กับไม้นั่นเองนะคะ
จนทำให้กลายเป็นแฮชแท็กในทวิตเตอร์เดือดเลย
ว่าตำรวจอุ้มประชาชนแล้วก็มีแฮชแท็ก save
แล้วทางด้านศาลเองก็ไม่รับคำร้องของพนักงานสอบสวน
เนื่องจากว่าไปส่งผู้ต้องหานอกเวลาทำการ
ระหว่างที่พาไปยังจุดหลายจุด
ก็มีมวลชนมาให้กำลังใจ
แล้วก็มีความวุ่นวายขึ้นหลายจุดเหมือนกัน
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปไล่เลี่ยงกันให้ดูในแต่ละจุดกันเนี่ยนะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการประกาศ
จะมีการจัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งในวันที่ สิบหก สิงหาคมด้วย
สำหรับคณะประชาชนปลดแอกที่ประกาศออกมาล่าสุด
ที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยเนี่ย
เขามีการเปิดตัวคณะประชาชนปลดแอก
ซึ่งยังเรียกร้องสามข้อไปถึงรัฐบาลด้วย
ก็คือหยุดคุกคามประชาชนร่างรัฐธรรมนูลใหม่แล้วก็ยุบสภา
พร้อมประกาศจะชุมนุมใหญ่ สิบหก สิงหาคมนี้ค่ะ
แกนนำบอกว่าไม่เชื่อใจที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่พูด
พร้อมขีดเส้นตายค่ะว่าภายในสมัยประชุมสภาปลายเดือนกันยายนนี้
จะต้องไม่มีสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เรื่องของการคุมตัวแกนนำเคลื่อนไหวทางการเมือง
ช่วงบ่ายเนี่ยนะคะตำรวจสนสำราญราชคุมตัวนายอานนท์นำพา
แล้วก็นายพานุพงศ์จาดนอกคือแกนนำเยาวชนตะวันออก
เพื่อประชาธิปไตยหลังศาลอนุมัติหมายจับทนายอานนท์ก่อน
ฐานกระทำผิดเจ็ดข้อหาและนายพานุพงศ์นะคะหรือไม้เนี่ยห้าข้อหา
อาทิเช่น สร้างความกระด้างกระเดื่องให้ประชาชนละเมิดกฎหมาย มั่วสุมตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไปให้เกิดความวุ่นวาย โดยเป็นหัวหน้า
มีหน้าที่สั่งการจัดกิจกรรมฝ่าฝืนพรบควบคุมโรค
และใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต
ใช่ค่ะเพราะว่ารายงานข่าวมาบอกว่าช่วงสายเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
จับกลุ่มทนายอานนท์ที่คอนโดใจกลางกรุงย่านห้วยขวางก่อน

ก็ไปจับในไม้ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
หลังจากนั้นก็มีการนำตัวมาที่สนสำราญราช
แล้วก็มีการส่งต่อมาที่สอนอบางเขน
แต่เอาจริงนะมีคนไปตะโกนโหที่สอนอเยอะมากเลย
ใช่นะคะและจุดที่มีการนำตัวไปที่สนบางเขน
ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลอาญา
เป็นเวลาสิบสองวันเนื่องจากว่าการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จ

คือการฝากขังครั้งนี้ค่ะทนายอานนท์และก็นายไม้พานุพงศ์
ยื่นคำร้องคัดค้านการฝากขังของพนักงานสอบสวน
ก็อ้างว่าเหตุผลเป็นการฝากขังโดยมิชอบ
จากการนำตัวผู้ต้องหามาส่งสารนอกเวลา
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะศาลก็พิจารณาแล้ว
เห็นว่าตำรวจคุมตัวผู้ต้องหามาฝากขังหลังสี่โมงครึ่ง
รับคำร้องฝากขังเป็นเวลา สิบหกนาฬิ
สี่สิบห้านาทีอันนี้ก็เกินเวลาทำการจริง
ศาลก็เลยคืนคำร้องฝากขังของพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปตลอดแต่ละจุดนี้ก็มีมวลชน
มารอฟังคำตัดสินของศาลมาให้กำลังใจของทั้งสองแกนนำด้วยนะคะ
แล้วก็มีการปฏิเสธผู้ต้องหาที่จะเดินไปขึ้นรถตู้กับตำรวจด้วย
มีการพยายามจะเจรจาให้เข้าใจสุดท้ายไม่เป็นผล
ก็ต้องมีการแบบประมาณล็อกตัวกันลากตัวผู้ต้องหาขึ้นรถเนี่ยนะคะ
อันนี้ก็เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาอยู่บริเวณหน้าสอนอห้วยขวาง
นับร้อยคนได้ก็มาให้กำลังใจนายอานนท์แล้วก็นายภานุพงศ์
ใช่ค่ะช่วงเช้าก็มีประชาชนมาให้กำลังใจเหมือนกัน
ซึ่งตอนประมาณแปดโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีกำลังตำรวจสนห้วยขวาง
เขาก็วางกำลังเป็นแนวยาวจะนำทั้งสองคนขึ้นรถตู้
เพื่อไปสารอาญาแล้วมันก็เกิดความชุนละมุนกัน
เพราะว่าประชาชนพยายามเดินเข้าไปเหมือนกับฝ่าเจ้าหน้าที่
เพื่อที่จะไปขอจับมือแล้วก็ให้กำลังใจกับทั้งสองคนนั่นเองนะคะ